มาตรการที่หนึ่งต้องมีระบบบัญชีที่มีประสิทธิภาพตรวจสอบได้
อันที่สอง การไอ้ควบคุมการรับจ่าย และการตรวจสอบต้องมีและการรายงานต้องมี
อันที่สามต้องเปิดเผยเพราะว่าเมื่อเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน ของประชาชน
ต้องให้ประชาชนรู้ไม่ว่าจะเป็นเงินบริจาค
หรือเงินอุดหนุน หรือทรัพย์สินที่มีอยู่ในวัด

หรือทรัพย์ที่มีอยู่ในวัด
หรือทรัพย์ที่มีอยู่ในวัด

หรือทรัพย์ที่มีอยู่ในวัด